รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue
Power สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความเชื่อหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

สื่อโทรทัศน์สื่อออนไลน์ต่างนะฮะ

แต่คลิปผีเข้าคนเนี่ยมันมีให้เห็นจนแบบว่า เฮ้ย เยอะไป ไหม เยอะ มากเยอะ
อันไหนจริงอันไหนปลอมเราดูไม่ออกแล้วอะ
แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาเก็บเรื่องราวของเขาเนี่ย
เอาตรงเขาเก็บไว้เขารู้แค่คนในครอบครัว
ว่าตัวเขาเองเนี่ย เป็นทางผ่านผี
หรือผีเข้ามาอยู่ในร่างของเขาได้จริง

สามารถสื่อสารนะครับกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง

มาเข้าร่างเขาชื่อว่า แม่ศรีวิไล
ไปเจอกันในขณะที่ปฏิบัติธรรม
ต้องบอกเลยครับว่าครั้งนี้กว่าที่เราจะเอาเขามาได้เนี่ย
เป็นครั้งแรกนะฮะที่เขาจะยอมเล่าจากปากของเขา
ต่อที่สาธารณะเพราะว่าเขาบอกว่า
เขาไม่ต้องการให้ใครรู้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
บางทีเขาเล่าไปเขาอายด้วยซ้ำไป
ถูกต้องนะครับรวมถึงยืนยันนะว่าตัวเขาเองนั้น
มีสัมผัสที่หกนะครับไปพบกับเขานะครับ
คุณโอ๊ตวิศวะยิ่งพันธ์ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับคุณโอ๊ตเชิญครับ เชิญเชิญเชิญครับคุณโอ๊ตครับ คุณโอ๊ตอายุเท่าไหร่นี่ สามสิบ

สามสิบก็ดูเป็นเด็กวัยรุ่น

แขกของเราในวันนี้คุณโอ๊ตเนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกว่าอายุเพิ่งสามสิบปี
ใช่นะฮะ แต่มีเรื่องราวแปลกๆเยอะ

เขาบอกว่าคุณโอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมาก

คุณจะไม่สบายคุณก็จะเห็นผี

เวลาที่ป่วยไม่สบายแล้วก็จะเจอแบบ
เป็นผู้ชายนุ่งจงกระเบนนะครับ อืมอืม

เขาจะมาแบบร่างเล็กแล้วค่อยใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจะเห็นอย่างลักษณะอย่างนี้บ่อยครับ

หอบผ้าห่มวิ่งไปให้แล้วก็วิ่งออกไปหาแม่

ผมก็ทุกวันนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าเขาเมาอะไร

จนกระทั่งโตขึ้นอายุได้สิบเก้าปี
เริ่มได้ยินเสียงผีกระซิบเตือนแล้ว

ในฝันมันเห็นเป็นเราขับรถอยู่

ขับรถนะ ท่านบอกอย่างนี้คือมันเป็นเสียงเดียวคล้ายๆเสียงเดียวกันกับที่เราฝันเลย
ซึ่งมันเป็นคำพูดคำเดียวกันเลย หลังจากนั้นเขาบอกว่าคุณก็ได้ซื้อรถใหม่จริง
ใช่ครับ ซื้อรถคันสีบอล แล้วก็ สีฟ้าครับ ครับ ตอนแรกขับสี สี ฟ้า ฟ้า อืม
แล้วก็วันนั้นก็ประสบอุบัติเหตุก็รถคว่ำแต่ลงจากรถมาก็ยืนยิ้ม
แบบรถพังหมดเขามาถามว่าไอ้คนที่ขับรถไปโรงพยาบาลหรือยัง
เขาบอกผมเนี่ยครับคนขับ ไม่ครับ ไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่สภาพรถนี่คือยับเยินไปเลย
ซ่อมแล้วก็ขายเลยครับใช้ไม่ได้ ครับ ขายเลยครับ ขายเลย นะฮะแต่ที่แน่
เห็นบอกคุณเองเนี่ยนะฮะเคยไปค่ายทหารไปโดนผีหลอกสามรุ่มหนึ่ง
ตอนนั้นไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ค่ายหนึ่งครับ แล้ววันแรกที่ไปครับเจอเลยครับ
ก็คือผมไปถึงดึกอะครับประมาณตีสองได้แล้วพี่เลี้ยงเขาก็พาขึ้นไปลงนอน
ผมก็นอนสวดมนต์ไปสักพักเหมือนจะเคิ้มหลับอะครับ ได้ยินเสียงนกหวีด
อะเราต้องลุก ก็ลุกขึ้นมาหันไปดูทั้งโรงนอนอะทำไมทุกคนเขายังนอนกันอยู่
ทุกคนยังนอนกันหมดทุกคนก็เรานอนมาได้สักพักแล้วเดี๋ยวก็คงจะเป่าแล้ว
คงไม่นอนแล้วก็นอนเล่นไปสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงมาก่อนบอกว่า
กูเป่านกหวีดแล้วมึงไม่ลุกเล่นมัน แล้วเล่นมันเขาว่าอย่างงี้
แล้วก็สองแขนโดนล็อกเลยครับทีนี้ ในขณะที่คุณก็เห็นเพื่อนเตียงข้าง
คือหลับกันอยู่หมดเลย ใช่ครับเพิ่งนอนลงเมื่อสักครู่นี้ก็เมื่อกี้
สองแขนโดนล็อก ใช่ครับ โดนล็อกสองแขนเสร็จแล้วก็อีกคนนึงขึ้นมาขย่มบนตัว
แล้วก็ขยมอยู่สักพักผมว่ามันไม่ใช่แล้วมันมันไม่ใช่เขาไม่ใช่คนแล้วผมว่า
ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คน ผมผมขยับไม่ได้ซึ่งซึ่ง
พยายามลืมตาพยายามจะพูดพยายามทำอะไรก็ไม่ได้แล้วจน
พยายามสุดสุดมันมองเห็นเห็นเป็นคนผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่
ขยมผมอยู่ตรงกลางแล้วก็อีกสองคนจับแขน เสร็จแล้วสักพักหนึ่งผมก็สวดมนต์
สวดมนต์แต่ก็สวดมั่วครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็ค่อยค่อย
คลายลงแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำบุญไปให้
ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่นี่ขอให้ดูแลกันเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมทำบุญไม่ให้
ถ้าผมมีโอกาสได้โทรศัพท์กลับบ้านแต่ผมก็เห็นเขาลงไปข้างเตียง
ก็เห็นเป็นใส่ชุดเหมือนผมเลยใส่ชุดไปเป็นทหารฝึกใหม่
แล้วสักพักหลังจากที่ผมบอกว่าจะทำบุญไว้ให้ก็เห็นเป็นภาพ ภาพอะไรฮะ
อ่าเป็นเหมือนกับอ่าชีวิตเขาอะครับว่าทำไมเขาถึงตายทำไมเขาถึง
เขาเป็นผู้ชายก่อนที่เขาจะตายคือเขาทะเลาะกับแฟน
ทะเลาะกับแฟนตอนเป็นทหารทะเลาะกันแล้วก็ไป มีเรื่องกัน
แล้วก็มายิงตัวตายในค่าย ครับ ครับ อืม ยิงตัวตาย โอ้โห อยู่ที่ภาพหลังจากที่คุณบอกว่า
คุณจะไปทำบุญปุ๊บคุณเห็นเลยว่าทำไมเขาถึงตาย
ครับ ไม่ครับคนเดียวครับ ทั้งสามคนเลยเหรอ
คนที่ขึ้นมาขยมบนตัว คนที่คือ ครับแล้ว สรุปเป็นทหารอยู่ในนั้น
ต้องอยู่ในค่ายทหารนานแค่ไหนฮะ อ่าผมอยู่ค่ายทหารสองปีครับ
สองปีได้มีโอกาสเจอพวกเขาอีกไหม ผมท้าเขาครับ วันที่ผมจะกลับ
วันนั้นผมเอาพระออกจากหมอนไปวางไว้เตียงข้างแล้วก็สวดมนต์บอกว่า
อ่าถ้าเขามีจริง ถ้าผีที่มาหาวันแรกมีจริงมาหาหน่อยวันนี้จะกลับแล้ว
ผมบอกอืม แล้วผมก็นอนประมาณ สักตีสามได้ครับ
เห็นเป็นผู้ชายสามคนมาเหมือนเดิมจับแขนผมแล้วก็ขยมเหมือนเดิม
ผมก็หัวเราะเลยทีนี้ผมไม่สวดมนต์ผมหัวเราะ ครับผมรู้แล้วครับว่ามีจริง
อืมรู้แล้วว่ามีจริงเดี๋ยวผมกลับไปบ้านเดี๋ยวผม ทำบุญให้ เห็นหน้าเห็นตาเขาเลยเหรอ
ก็เห็นครับเห็นเป็นชุดเดิมเลยครับสามคนแต่พอผมตื่น
กำลังเก็บมุ้งอยู่เนี่ยเพื่อนอยู่ข้างเตียงข้างบอก
เฮ้ยเมื่อคืนตอนประมาณตีสามกูเห็นเหมือนใครยืนอยู่ใต้เตียงมึงอะสามคน
สามคนครับ พอมาตีสามผมก็เลยผมก็เลยหัวเราะเออเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ทำไมผีสามตนนั้นถึงต้องมาอยากเจอคุณ อืม อาจจะเป็นเพราะ อ่า
เขาอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลก็ได้ครับแล้ววันต่อวันต่อมานี่
ผมได้โทรศัพท์จริงนะครับผมได้โทรศัพท์ได้ใช้โทรศัพท์
ทั้งที่ในค่ายเขาไม่ให้ใช้ เขาก็มีพี่เลี้ยงเอาโทรศัพท์มาให้โทร อ๋อเหรอ
แล้วก็โทรกลับบ้านไปทำบุญได้ คือเหมือนเหมือนจากที่มันไม่ดีก็กลายเป็นดีครับ
ค่ายเหมือนเขาคอยช่วยเหลือตลอด แสดงว่าคุณคิดว่าผีนี่มาให้คุณ
แต่ตลอดสองปีเท่ากับว่าคุณได้มีโอกาสเจอผีแค่ สองครั้ง สองครั้งครับ อืม
เคยคิดบ้างไหมว่าที่ผีเริ่มมาเจอคุณตอนคุณเป็นทหารเนี่ย เพราะว่าคุณเป็นเด็กที่มีสัมผัสพิเศษ
คือคุณกำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นหรือสิ่งที่คุณสัมผัสได้เนี่ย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
ขัดแย้ง ครับ แต่แต่ แต่ วันที่ผมเห็นเขาเนี่ย อืม อืมอืม
คือเขามาให้ผมเห็นอย่างหนึ่งคือตอนที่ผมนอนอยู่นั่นอะ
ผมไม่เห็นบรรยากาศในภายรอบของของกองร้อยเลยแต่เขาให้ผมเห็นภาพว่า
ตรงนี้เป็นแบบนี้เป็นพื้นที่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เห็นเป็น เห็นอะไร
อ่าผมตอนที่ผมไปมันตีสองมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วทีเนี้ย
ในในภาพที่เขามาให้ผมเห็นคือ ด้านล่างเป็นสนามตะก้อตรงนี้เป็นที่ฝึก
ตรงนี้เป็นแบบนี้แบบนี้คือ ผมสามารถตอบได้หมดโดยที่ผมยังไม่ต้องมาเดินไปลงดู
คือมันเป็นมโนภาพเข้ามาในสมองเราเลย เข้ามาในหัวเลยครับ
ในบรรดาพี่น้องคุณญาติพี่น้องคุณมีใครเป็นแบบนี้ไหมมีมี sixth sense หรือมีสัมผัสที่หกนี้ไหม
มีมีตาครับตาเคยเป็นหมอธรรม ครับผมตาเป็นหมอธรรม อ๋อเป็นหมอธรรม
เป็นหมอธรรมตายหมอธรรม อยู่ที่จังหวัดอะไร อืม หมอธรรมอุบลครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้รับ สืบมาทอดมาจาก เออคือจริงๆแล้วหมอธรรมหลายๆคนอาจจะไม่ทราบ
หมอธรรมก็คือเป็นเหมือนหมอหมอหมอพื้นบ้านถูกไหมฮะที่เวลาที่ใครเขาล้มป่วย
หรือว่ามีคนเขาคิดว่านี่ผีเข้าหรือเปล่าหมอธรรมก็จะมีหน้าที่ไปกระจัดปัดเป่า
เอาสายสินเนี่ยไปผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะแล้วก็เหมือนกับเออขอให้แบบเออ
อยู่เย็นเป็นสุขอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ นั่นคือเรียก หมอธรรม อ่า ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วคุณตา ได้มอบวิชาให้บ้างไหมฮะ
จริงๆเห็นเห็นตอนนั้นผมยังเด็กครับตอนตอนคุณตาอยู่แล้วเห็นน้าเขาบอกว่า
คือมันให้จากลูกกันไม่ได้ให้ลูกไม่ได้มันต้องให้ข้ามลูกไปเป็นหลานครับ
แล้วทีนี้ก็คือมีผมคนเดียวที่ที่ที่คุณตาประคบประงมอยู่ตอนนั้นแล้วเขาว่าถ้าตายังไม่เสียก็คงเป็นผมที่ได้
ปรากฏตาเสียก่อน แล้วได้วิชาอะไรมาจากคุณตาบ้าง ใช่ครับ วิชา คาถงคาถา
มีคาถาอยู่อย่างหนึ่งครับแต่ไม่รู้ว่าแกพูดเล่นหรือว่าแก จริงแต่ผมเอามาใช้จริงครับ
เป็นคาถากันหมากัดครับ คาถานี่ก็คือสุนัขขัดตังสุมังคลังครับ สุมังคลัง สุนัขขัดตัง
มันเป็นมันเป็นคาถาบทหนึ่งในในบทสวด ได้แค่มาคาถาเดียวเอาอย่างนี้
แต่ชีวิตของเขาเขายังบอกเขายังสับสนในตัวเองอยู่เลยว่า
สิ่งที่เขาเห็นกับสิ่งที่เขาเจอมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อว่าเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ตอนแรกนั่งสมาธิกำลังนิ่งเลยครับมีเสียงเสียงหนึ่งบอกมาว่า
ต้องช่วยคนนะตอบกลับทันทีเลยว่าไม่เอา ทำไม่ได้ไม่ช่วย
เราเป็นคนชอบท้าอยู่แล้ว ผมก็ท้าเลย

เห็นป้าตายครับ
เขาบอกว่าวิธีแก้ก็คือต้องไปบอกป้าว่าต้องไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวัน

หลังจากนั้นสามเดือนได้ครับป้าไม่ยอมไปสักทีป้าเสีย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์สนับสนุนโดย
เลือกกาแฟทั้งที เลือกฟิตเน่ คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่
อ้าวนะฮะกลับมาสู่มูไนท์นะครับ
ยังพูดคุยกับคุณโอ๊ตนะครับถึงกรณีที่เขาเนี่ย
เป็นคนที่มีซิกเซนต์มีสัมผัสที่หกนะครับ
เมื่อกี้ได้มีการพูดคุยไปแล้วเขาบอกเขาเนี่ยย้อน แย้งตัว เอง ยัง สับสน
ก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองเนี่ยไปพบเจอเรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไง
แต่มีสิ่งหนึ่งคือเขาเป็นคนชอบทำบุญมาก
ปรากฏว่าอยู่ดีคุณรู้สึกเหมือน

เขาที่ที่นั่งแล้วเขาบอกนะครับว่า
เขาบอกว่าเขาแบบเมื่อก่อนเป็นนางลำ

แล้วก็เลยให้มาเป็นภรรยา

จนเขามาเสียก่อน
เหมือนแบบบุญเขายังไม่ถึงที่จะได้เป็นเทพอะครับ

เหตุการณ์วันนั้น ที่คุณได้มีโอกาสเจอกับ

อยู่ที่วัดปวดหาย

ทีเนี้ย ผมรู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะเป็น

มาในตัวเองเนี่ยแล้วพระท่านก็บอก

พระท่านก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ปล่อยเลยนะ
อย่าไปฝืน ผมก็เลยปล่อยปล่อยเสร็จปุ๊บร่างกาย
ผมเป็นเหมือนงูเลย เลื้อยเลื้อยเหมือน ครับ สายเลย
เลื้อยเหมือนงูเลยทีเนี้ยสักพักนึง อ่า
งูเนี่ยหายไปก็กลายเป็นคนแก่ พอกลาย อืม

หนึ่งบอกมาว่า ต้องช่วยคนนะตอบกลับ

ไม่ได้ไม่ช่วยช่วยอะไรไม่ช่วยอืมเสร็จพอเขา

เงียบแต่ผมรู้ว่าเขายังอยู่แล้วผมก็
เริ่มนิ่งนะฮะนิ่งนิ่งเพื่อจะดูว่าเขา
จะทำอะไร ก็ นิ่งไปสัก

ท้าอยู่แล้ว ผมก็ท้าเลยก็อยาก
รู้เนี่ยคนข้างหน้าเนี่ยคนที่นั่ง

คตข้างหน้าจะเป็นยังไง เขาบอกว่าอ่า

ชีตลอดชีวิตเห็นเป็นแม่นั่ง
อยู่บนดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็

เอาใกล้ใกล้หน่อย เนี่ยป้า
ผมเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไง เห็นป้า
เห็น ป้า ตายครับ ผมก็ร้องไห้นะครับตอนนั้น

มาแต่เขากลับให้เราเห็นมโน ให้เห็นภาพครับ

ให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ เราต้องช่วยกัน
นะเขาบอกอย่างนี้ลองช่วยกันช่วยยังไงบอกผม
ไม่เอาแบบนี้ไม่ให้ป้าตายเขา
ว่ากลับไปบ้านเนี่ยวันพระ
ให้ถือศิลป์ห้าแล้วก็ ยกขัน
มาแล้วก็นั่งแล้วก็เรียกเขา

ว่าวิธีแก้ก็คือถ้าไม่ให้ป้าเป็นแบบ

จะตายภายในหกเดือน ป้าจะตายในหกเดือนเลย ครับ

ป้าตายนะครับยังยังไม่บอกป้า

แม่ทีหลังแม่ก็บอกไปน่าจะบอกป้าหลัง

ทีป้าเสีย ในสุดป้า
จริงจริงครับเป็นอะไรตายฮะ
เป็นมะเร็งครับ เรียกไม่ไม่ครบ
เดือนด้วยที่ที่ทางแม่ศรีวิรัยบอกไว้

เขาไม่ไปเกิดเหรอ เนี่ยแหละครับ

เพื่อที่จะเพื่อที่จะให้ตัวเองไปสูงขึ้นเขา

ถามนิดนึง ตอนเนี้ยถ้าผมให้คุณ

ได้ไหม ไม่ได้ครับ
ต้องเป็นวันพระครับ ครับ เท่านั้นเหรอ

แต่มามันมันเหมือนกับ

หรือยังไง ครับลักษณะนั้นแต่ว่าก็

อยู่ คือคือผมนั่งจนจนคุม
ตัวเองได้แล้วสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แต่เขา

บอกว่าเวลาเวลาองค์ลง

ตัวตัวตัววิญญาณได้ แล้ว ครับ
คุณคุยได้ไหม อ้าวไม่เหมือนคนอื่นด้วย ได้ครับ คือเขาสอนครับ เวลาเวลานั่ง
คือถ้าไม่มีเคสมาให้ช่วยก็จะสอนก็จะ

พูดเป็นภาษาอย่างนี้ครับ

แล้วก็ผมก็เริ่มเริ่มเหมือนกับ

เป็นตัวส่งมันมัน จูนมันสื่อสารกันได้

มั่นใจว่า แม่ศรีวิรัยเนี่ย มา
อยู่กับคุณ วันนั้น หลัง

จากที่ป้าเสียผมก็เลยลองลองนั่ง

เสื้อตัวใหม่เสื้อเสื้อที่อยู่ในโรงเปลี่ยน

เป็นเหมือนกับว่าแม่ศรีไปอยู่กับผมแล้ว
ก็มีมีแม่ศรีวิไลสื่อสารกับ

แล้วทีนี้ ผมก็ออกจาก

นะสีนี้นะหมายว่าไม่มีป้าไม่มี

ไม่มีชุดนี้ ก็ลองหา
ดูก็ค้นตู้กันใหญ่ครับค้นจนสุดท้าย ค้นจนหมด

ใส่ชุดนี้ให้ไปเปลี่ยนในโรงให้หน่อย ใช่ครับ

ยนก็คือแบบ ใช่ครับ เปิดโลงเลย
เปลี่ยน วันที่เท่าไหร่ฮะวันเสีย สองเอง วันวันวันที่สองนะวันที่ ครับวันที่สอง
คือ แม่ก็จะแบบเฮ้ย

เชื่อขึ้นมาบ้าง ว่าเขา ว่าเขามา

ก็มีครับมีให้ให้อ่าให้
ดูให้บ้างครับมีให้ดูให้บ้าง อืมแต่แต่

จากแบบว่า น้องไปบอก
เพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ น้องไปบอกเพื่อน

ถูกไหมฮะ แก้ยังไง ใช่ครับ อืม

ว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาทะเลาะกัน

มาเนี่ยมันจะเหมือนเราหลับตาก็

มีกันทุกคนอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้ มีครับมีมีทุกคนครับ
หรือเปล่า นั่งสมาธิบ่อยๆรับ

แต่คือผมไม่ได้ผมไม่ได้เห็น

ตรงเนี้ยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

ตรงนี้เริ่มจากเคสแรก หลังจากป้า
น้อง ไปเล่าให้เพื่อนฟัง ครับ ครับ

จะป่วยครับเขาป่วยเขามีบ้าน

ป่วยเป็นเจ็ดวันเก้าวัน

คือป่วยลักษณะแบบไม่รู้สาเหตุ แล้วเขา

ดูให้ ดูให้ผมเห็นว่า

หนึ่งคือไม่มีสารละเห็นแล้วสองมีคนตายมีคนตาย
อยู่บ้านไอ้คนตายเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับกับน้อง

นี้ไม่มีสิ่งคุ้มกันแล้วแล้ว

เขาจะเอาให้ตาย คือผมผม อืม

ทำไมอะถ้าเป็นเจ้ากรรม เขาจะเอาไป
อยู่ด้วยครับเขาด้วยความรักความ
ห่วงความห่วงก็จะเอาเด็ก
ผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ด้วย ครับ แล้วทำ
ยังไงคุณทำยังไง ก็ให้แม่ศรีวิไลเขา
เกลี่ยครับไก่เกลี่ยก็คือประมาณ
ณว่าอ่านี่คุณจะทำ

เพื่อให้ไปเจอสิ่งที่ดีอะไรอย่างนี้ครับ

ไปเกิดเขาเขาก็ดีขึ้นครับ

คือวิธีแก้ของเขาก็คือสวดมนต์ไว้พระ
ทุกวันพระเก้าครั้งแล้วก็

ของตัวเองแล้วก็ให้แม่ศรีวิรัยด้วย นี่คือ

ของคุณเนี่ยก็เหมือนกับทางผ่าน

ของผีเหมือนกันเขาบอกคุณขับขับ
อยู่เนี่ยผีก็สามารถเข้าร่าง
คุณได้เหรอ เป็นยังไงฮะ ครับ

โทรหาแม่แม่เหมือนมีอะไรจะเข้าแม่เลย

ว่าพี่ผมจะกลับบ้านแต่พี่เขา
พูดตัดผมคำนึงว่า ป่ะเราไปซื้อของกันผมก็ได้

ผมพูดอะไรไม่ได้ครับมันมันมันหนักปาก ครับ
มาได้ประมาณกิโลหนึ่งกำลังจอด
อยู่สี่แยก ผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้ว

อึดอัดแบบไม่ไหวหยิบโทรศัพท์
ขึ้นมา โทรหาแม่บอกพี่สิลูก
พี่ที่นั่งข้างบอกพูด
พูดไม่ไม่ไม่ได้เหมือนแบบ
พูดไม่ได้ แบบประมาณแบบขนาด

เออเออ ก็ผมอาศัยจังหวะนั้นนะครับ
ที่คุยกับแม่ได้คือพยายามบอกว่า
เขาเข้าอะครับบอกแม่ว่ามาแล้วเขา

พี่เขาก็เลยรู้แล้วว่า

ว่ากลับบ้านไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านครับ
ผมตอบได้แค่คำผมผมรอคำถาม

ไป ได้สักพักนึงกำลัง
จะถึงบ้านแล้วครับผมก็หายเป็นปก

ขึ้นเลยพอไปถึงบ้าน

เมื่อกี้แม่ไปสวดมนต์ไหว้พระ
ห้องขอพรให้ ก็เลยอ๋อที่หาย

ว่าเป็นผีเด็ก จมน้ำตายอยู่ตรงนั้น

ธูปไปจุดตรงเสาต้นนั้นแล้วก็เอาของ
ไปถวายให้ตามที่เขาต้องการครับ

หนาวอะไรอย่างเงี้ย นอกจากแม่ศรีวิไลแล้วตัว

คุณได้อีกไหมครับ มีกุมารทองครับ
เลี้ยงกุมารทองกุมารทองชื่ออะไร ถุงเงินครับ
คือถุงเงินนี่เห็นบอกใคร
ท้าไม่ได้เลย ใช่ครับ
ทำไม มีคนเคยท้าเหรอ
ครับมีคนเคยท้า เขาท้ายังไง
ท้าว่ามาเจอหน่อยถ้า

วันนั้นคือน้องชายกับ

พูดว่าพี่ถ้าหนูมา
ถุงเงินจะมาให้หนูเห็นไหม หนูอยากเห็นถุงเงิน
หนูจะเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยสักพักนึงผมเก็บ

ไปทิ้งลงไปข้างล่างเดินกลับ
มาเห็นไฟห้องห้องผมห้องเดียวนะครับดับ ไฟดับ
ปุ๊บแล้วก็กระจกแตก กระจกหล่นลง
แตกแตกเสร็จปุ๊บไฟก็ติด
ห้องเดียวผมก็เอ๊ะมันเล่นกัน

หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเดินกลับ
มาไปเห็นกระจกคือกระจกลักษณะกระจก

หัวมันพิงอยู่อย่างนี้ครับ

อยู่ตรงนั้นกับน้องฝนตอนที่ไฟดับ
เขาก็ตกใจ อะโอเค นี่ภรรยา

คุณติ๊กนะฮะคุณติ๊กเป็นแฟนของ

อยู่ด้วย ใช่ค่ะอยู่ด้วยค่ะ

มารทองเหรอ มั่นใจค่ะเพราะว่า

พอกระจกหล่นแตกแล้วก็ไฟก็ดับ

หนึ่งมันก็ติดน้องฝนก็เลย

มารทอง ใช่ ค่ะ อ๋อไปท้า เขา ท้าเขา ท้าว่า
ถ้าถุงเงินมีจริงก็ขอให้

พอท้าปุ๊บทันทีเลย แต่เขาบอก ใช่ค่ะ

ที่บ้าน พาใครอีกล่ะ ไปพาใคร
มาถุงเงิน ถุงเงินมีเพื่อนเนาะ ใช่ครับ
ถุงเงินมีเพื่อนชื่ออะไร อ่ากกทรัพย์ครับ

เหนื่อยปกติจะไปนอนที่เตียงนอนแต่วันนั้น

ตรงม้าหินอ่อนนี่แหละ แล้วก็เลยกำลังนอน
อยู่สักพักนึงเนี่ยมีก็ตกใจครับ
มีภาพเหมือนศพแบบหน้าเละเลยครับ

ตกใจเสร็จแล้วปุ๊บ สักพัก
นึงได้ยินเสียงหัวเราะ แบบหัวเราะ

ส่งเงินมาก็คงไม่ดื้อขนาดนี้ ผมก็

รู้ว่าเป็นถุงเงินจริงจริงถุงเงินอ่าไม่ได้

เป็นถุงเงินเขาพาเพื่อนมาแล้วผม

เขาว่าไม่เอานะแบบเนี้ยมันเหนื่อยมันมัน

ไม่เอานะแบบนี้มันเหนื่อยแล้วออก
ไปได้แล้วเขาก็บอกว่าหนูบอกให้เขา
หยุดแล้วก็เขาไม่หยุด ดูบอลเขา

ดื้อ พี่เขาไม่ยอมฟังผมก็เลย
ว่าเออถ้าไม่ไม่ห้าม

ดุแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืมคือกุมารพายครับ
มันจะมีฤทธิ์เยอะ ครับ มันจะดื้อ
แล้วทีนี้เขา ถุงเงินพา

ผมได้อะไรอย่างเงี้ย กุมารพลาย กุมารพลายคืออะไร

ไม่ให้เข้าตัวเองนะ แล้วเขา
รู้จักกันได้ยังไงอะ กุมารพายเนี่ยคือ อ่า

อยู่ที่แม่ศรีวิรัยิลครับ
อยู่ที่แม่ศรีวิรัยิลครับ
เขาเลี้ยงกุมารกุมารพายเอาไว้
ไว้เรียกแขกแล้วแขกเต็มไหม
เยอะครับ แต่เขาเคยโดนผีตบหน้านะ

หน้าท่านหน้าหันเลยนะทำไมเหตุการณ์
คืออะไร คือ มีโอกาสได้

ว่าก็เก้าโมงแล้วกัน

สักสิบโมงสิบเอ็ดโมงไม่ได้เหรอโอ้ยกลัวจะจะออกหก
โมงเช้านู่น ผมก็สงสัยทำไม

ด้วยความที่ผมเหนื่อยครับเล่นน้ำมาทั้งวัน

เข้านอนตอนเที่ยงคืนประมาณ นอนพลิกไปพลิก
มาจน นอนฟังเสียงภรรยากล

สึก ตีสามกว่า เมียกล

นึง เหมือนโดนอำแล้ว
เหมือนโดนอำเหมือนโดนจับ ก็เห็น
เป็นคนแก่มากับพวกเยอะเลยครับ
สักพักนึงเนี่ย ผมก็หลับ
ตาหลับตาแล้วก็สวดมนต์ เห็นแบบนี้
ผมก็เลยสวดมนต์สวดมนต์ปั๊บ
รู้สึกเหมือนแบบโดนตบ

ว่า เออเออผมก็ขอโทษ

คุณเป็นคนพูด ทำไมตอน ค่ะ

คือคือมันมันเป็นเสียงที่ผม

โทษขอโทษก็เลย สวดใหม่สวดใหม่เริ่ม
ในใจ ตบอีกครับตบ ตบอีก
อีกทีนึงบอก เธอจะเสียงดังผม
ก็เอกใจผมท่องในใจได้ยินได้ไงอะลอง
ที่สามสวดอีกนโมตัสสะ
เพี้ย เอาไม่ ไม่ใช่แล้วผมว่า ตบอีกสามครั้ง

นโมไม่ได้ผมก็เลยอิติปิโสไปเลย

ผมสวดมั่วแล้วผีมันก็บอกว่า

เมื่อไหร่มึงจะหยุดสวด ผีมันไม่กลัว ครับ
บทสวดมนต์ใช่ไหม มันบอกว่า อ่า

ก็สวดให้ผมฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ขกรับ

มูไนท์นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดคำเดียวกันหมด
ผีไม่เคยกลัวบทสวดมนต์ มันสวดกลับ เพราะสวดกลับด้วย
ให้ฟังด้วยลองไล่ดูสิแขกรับ
มูไนท์นี่แหละ สิบคนแปดคนบอก
แล้วผีไม่เคยกลัวบทสวดมนต์
อย่างเดียวครับ กลัวแช่งครับ กลัวอะไร

ว่าถ้ามึงไม่ไปกูแช่งมึงนะ

ถ้าไม่ถ้าไม่ไปเนี่ยผม

ไปเลย ล่าสุดเนี่ยนะครับ ไปเนี่ยครับ
รู้สึกว่าคุณเนี่ย ไป
ท้าผี ถูกไหมฮะที่โรงแรมแห่ง ทำไม ครับ
อยู่ดีไปท้าเขา
นั้นมันมีเวฟเวฟหนึ่งซึ่งเขาเล่า
เรื่องผีกันแล้วบังเอิญผมไป

ไม่มีผีอืมซึ่งมันเป็นโรง

บอกว่า ไม่มีหรอกคุณ

เจอทีเราก็นอนนอน
ก็เลยบอกว่านะถ้ามีก็มา
หาหน่อย ถ้ามีก็มา ถ้ามีก็มาเลย

ได้ยินเสียง เหมือนคนเปิด
ตู้ ตึ้งตังตึ้งตัง ก็ลืมตา
ขึ้นมองก็ไม่มีอะไร ก็หลับ

สงสัยเป็นเสียงห้องอื่นข้างบน

เก้าอี้ เอ๊ะ ก็ลืมตา
กันอีกก็ไม่มีอะไรอีก เสร็จแล้ว

ผมว่าไม่ใช่แล้วมันมันเรา

เริ่มคิดว่าเขาเป็นใคร
ว่าเขามาจริงสักพัก
คนที่นั่งอยู่ปลายเตียงลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นคือคือเรา

ติ ทีเนี้ย

อยู่หลังผมเลย เป็นเหมือนคนนอน อุ้ย
อยู่ด้านหลัง แล้วก็นอนกอดนะครับ
คุณน่ะเหรอใช่ครับเหมือนนอนกอดเขาค่อยชะ
กหน้ามาผมนอนตะแคงอะครับ
เขาชะโงกหน้ามาให้เห็นแบบเป็นหน้า

ที่ ใช่ครับ ที่โผล่มาเนี่ยนะ
เห็นเป็นหน้าผู้หญิงผม

ที่คุณเจอมาเนี่ย

แต่ว่าชินก็ก็ได้ครับ

ก็ไม่มา ก็คือมันก็ต่างคนต่าง
อยู่ อืมนะฮะ ถ้าอยากมีสัมผัสพิเศษถ้าสมมติเลือกได้เนี่ย
การมีสัมผัสพิเศษหรือ Six Sense เนี่ยอยากมีไหม ผมว่า

ที่ผมมีก็คือหนึ่งผมได้ทำ

ถือศีลห้าในวันพระมันก็กลาย
เป็นสิ่งที่ยึดไปเลยว่าวันพระนะ

อยู่ในวันพระจะได้ไม่หลุดโอเคนะครับ
เอ้าวันนี้ขอบคุณนะฮะคุณติ๊กนะฮะขอบ
คุณนะครับ ขอบคุณคุณโอ๊ตนะฮะขอบคุณครับ
ดวงดาวมันเหมือนเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้ว

ดวงโลก ราศีเดียวกัน

จะไม่เป็นสิ่งที่เคยมีก็

ถูกต้อง ในขณะที่ดาวอังคาร
โคจรผ่านโลกในในสามสิบองศา

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูขั้นเทพ แม่

จนถึงวันที่ยี่สิบหก เมษายน

เป็นห่วงที่อาจจะมีเหตุรุนแรง
ทั้งอุบัติเหตุทางรถยนต์ไฟ

ตกหรือว่าการเกิดสงครามย่อย
ในกลุ่มต่างที่ระบุเลยว่า
จะเป็นประเทศกลุ่มจีนเกา
หลีแล้วก็กลุ่มอเมริกา
ยุโรปแต่มันจะมีช่วงหนึ่งประมาณ ปลายปลาย

สงครามเนี่ยมันจะโคจรถอยองศา

โคจรใกล้โลก มันมีผลยังไงคะ
คือดาวสงครามคือดาวการประทุทางอารมณ์
ดังนั้นมันมีผลต่อการขัดแย้งของคนกับ
กลุ่มคน ทั้ง ใน ทั่ว โลก
ในประเทศและและนอกประเทศ

ดวงหนึ่ง ที่โคจรทับ
ชะตาโลกเมื่อใด ในอดีต
ที่ผ่านมา ก็คือดาวมุ
อยู่ โคจรทับชะตาโลกชะตา
เมืองหมายถึงว่าดวงโลกที่

มืองกีเซประเทศอียิปต์เนี่ย ดวงเมืองดวงโลกเนี่ย
อยู่ราศีเมษ

ยูตอนนี้โคจรทัพชะตาโลกชะตา
เมืองนาราศีเมษ และ เจ็ดปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ถึงปีสองพันหกสิบห้าในรอบที่แล้วก็
คือเมื่อเมื่อแปดสิบสี่ปีที่แล้ว สงครามโลกครั้งที่สอง
ถูกต้อง นี่คือสถิติจะให้ผมไปบอก
ว่าเออมันต้องเกิดสงครามโลก
คือมันแล้วแต่ว่า
ทเรียนในอดีตเนี่ยมันจะเป็นเครื่องสอน
ผู้นำของโลกที่กระหายสงคราม
อยู่ที่แม่ศรีวิรัยิลครับ

สู่ความรุนแรง ดวงดาวมันเหมือนเมื่อแปดสิบ
กว่าปีที่แล้ว ที่เรามีสงครามโลก แปดสิบสี่ปีที่แล้ว
ครั้งที่สอง อ๋อเพิ่งรู้ว่าดวงเมืองกับ ใช่
ดวงโลก ราศีเดียวกัน

จะไม่เป็นสิ่งที่เคยมีก็จะไม่
มีสิ่งที่เคยสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้น
อย่างไม่เคยเกิดมาก่อนทั้งในเรื่องโลกของเรา
และประเทศเรา เช่น

หายก็คือหายมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้ไง

ตกหน้าตกใจ เพราะ ครับ

ถูกต้อง ระยะเวลาเนี่ยมันนานแค่ไหน

หลักดาราศาสตร์นะ พระอาทิตย์เป็น

ก็คือบังคารเพราะฉะนั้น ในขณะ
ที่ดาวอังคารโคจรผ่านโลกใน
ในสามสิบองศาเนี่ยใช้เวลาสี่สิบห้าวัน

คือแทนที่จะโคจรเดินหน้าปกติกับ

โหรศาสตร์เรียกว่าโคจรพักองศา ไอ้
ถิติแบบนี้น่ากลัวมันจะเกิดการ
ขัดแย้งเรื่องเก่าจน

อยู่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า.
ถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ดปีเลยเหรอ

ศีราศีที่ดีที่มีผลกระทบ

หลายดวง แต่หมายถึงว่า มุติ
ยูแปลว่าการเปลี่ยนแปลง ผู้ อืมฉับ พลัน
ผู้ที่เป็นคนมีข้อมูลข่าวสารมาก

เสียเป็นคนที่ ยอมต่อสู้กับ

เชื่อมั่นในตนแล้วเรียน
รู้มันจะเกิดการมันจะเกิดการ

ทดสอบพลังสติปัญญาความ

คนคนหนึ่ง โอ้โหเรียกว่าทุกรา

โหรศาสตร์ดาวเคลื่อนผิด
ปกติ จะส่งผลอะไรกับ
ประเทศไทยไหมฮะ ทรงอย่าลืมว่า ดวง
กรุงรัตนโกศิลป์เกิดในลักษณะ
ราศีเมษ คือ ล้นเก้าล้นกระ

งห้าสิบสี่นาทีภาษาโหนเรียกกัน
รุ่งแล้วเก้าบาท นะ บาท
หนึ่งมีหกนาทีไงเก้าบาทก็เก้า หก ห้าสิบ
เพราะฉะนั้นหกโมงเช้าห้าสิบสี่นาทีลัคนาดวงเมือง

ใช่ไหมคุณมดดำเกิดลักษณะ
ราศีสิงศ์ใช่ไหมดาวอังคารก็

สำเร็จคือสุภะ และพัน

อยู่ที่แม่ศรีวิรัยิลครับ

คุณหนุ่มก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานครั้งใหญ่
มดดำก็จะมีเป้าหมายใหม่

ผ่านไปได้ เข้าใจยัง ตามหลักโหรา

อย่างนี้จะต้องตั้งสติไม่ประมาท

จะต้องไม่เอาเรื่องเล็กมา
เป็นอารมณ์ต้องไปทะเลาะกับคนข้างบ้านไม่ทะเลาะกับ

เรื่องใหญ่ได้มันรุนแรงน่ากลัว
เฉพาะราศีอะไร
ศีเมษ ราศีเมษน่ากลัว
ราศีกรกฎน่ากลัว

หูทัพมันถึงจุดเปลี่ยนแปลงดังนั้น

มันเอาใหญ่เลยมันต้องสู้อืมไม่กลัวต้องไม่กลัว
แต่ว่าที่แน่

เป็นเรื่องใหญ่ได้เลย มุติ

มากระตุ้นจรมากระตุ้น
อยู่เจ็ดปีตั้งแต่ปีห้าเก้า
ถึงปีหกห้าแปลว่ามันส่งผลต่ออารมณ์ของ
คนเกิดราศีเมษและทั้งเมือง รวม
ถึงต่างเมือง เป็นเรื่องราวของของ

จะมีอย่างหนึ่งสงครามสงคราม
ที่พูดถึงสงครามภาค
ที่หนึ่งคืออะไรในความหมายของคุณหนุ่มสงคราม
ที่หนึ่งเศรษฐกิจเหรอ อะไร ไม่ใช่ สงคราม

การใช้ กำลังลบทางทหารเพื่อ อ๋อ
ยึดพื้นที่ใช่ไหมในอดีตเลย

ยึดพื้นที่สองสงครามว่าด้วยเรื่องอะไร สงคราม

จริงแต่เป็นการชิงทรัพยากรสงคราม
ยุคนี้คือสงครามทางเศรษฐกิจ

นำมาสู่สงคราม อืมอย่างล่า

เดือนที่ผ่านมาที่มีการจะลุยกันแล้ว

มือกับทางอังกฤษจะไปลุยทาง

ทางซีเรียเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเป็นสงคราม

นวนที่จะมีสิทธิ์เป็นไปได้ คือถ้า

ถึงปีสองพันหกสิบห้า ตาม

ทำไมอะเพราะดูดวงอาจารย์ดูดวง

ทองไว้ก่อนนะ จะไปเก็บทำไม

เต็มที่เลยแล้วประเทศเรามีของเยอะ

มูยังไงมันถึงจะเลิศล่ะ อะไรนะ
มูยังไงมันถึงจะเลอค่าล่ะเอาเอา

พ้นภัย ถ้าพ้นภัย พระพุทธ

ที่ทำให้เราพ้นภัยเนี่ยนะ
บุคคลเนี่ยบุคคลผู้มีความกระตัน

ซึ่งเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว สอง
บุคคลที่ ได้ไปสักการะพระศัก

คุณหนุ่มเชื่อเรื่องพระศักดิ์สิทธิ์ไหม

อยู่ถูกต้องไหม

พุทธชินราชหลวงพ่อ พระทองคำ

นิรันตราย อย่างนั้นท่านไม่

ดีทั้งนั้นส่วนมดดำบอกว่า
เรื่องรวยใช่ไหม เรื่องรวยเรื่องโชคลาภเราก็ต้อง
ดูว่าประเทศไทยมันมีของขลัง
อะไรที่บูชาศักระได้เกิดโชคลาภ
พญานาค ถูกต้อง พญานาคเป็นเจ้าแห่งสมบัติ

ใช่ไหมฮาริพุนชัย

พญานาคพระธาตุบังพวน โอเคนะครับอ้าว

โลกกันที่สามกับดวงนะฮะว่า

ท่านผู้ชมครับ

มาที่เฟซบุ๊คแฟนเพจของ

คุณคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในรายการ

คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ต้องมูไนท์สวัสดีฮะ